เพราะว่าที่อำเภอท่าแซะเนี่ย
มีโครงการอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่

โครงการนี้ระงับไป
ทำให้ส่วนหนึ่งเลยนะครับ

ประตูระบายน้ำก็เลยทำหน้าที่เป็นกั้นน้ำ

ถ้าเราไม่ดำเนินโครงการอ่างให้สำเร็จ
ตามที่เราได้ศึกษาไปแล้ว